ช่วงนี้มาดูบรรยากาศเกี่ยวกับการเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร
ของประชาชนจากทั่วทุกภาคกันหน่อย
ตอนนี้สถานีขนส่งทั้งภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้
เนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่จะมารอเดินทาง
ซึ่งทางบขศเองเตรียมรถเสริมนะคะ
เพราะว่าไม่อยากจะให้มีปัญหาเกี่ยวกับผู้โดยสารตกค้าง
มาดูบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารขอนแก่นแห่งที่สามค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเต็มไปด้วยผู้โดยสารที่มารอขึ้นรถเดินทางกลับเข้ากรุงเทพ
โดยเที่ยวรถปกติเต็มทุกเที่ยวแล้วค่ะ
ส่งผลให้ผู้ประกอบการเดินรถบริษัทต่างก็จะต้องช่วยกัน

พร้อมมั่นใจว่าจะไม่มีผู้โดยสารตกค้างนะคะสำหรับที่ขอนแก่น
พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ค่ะก็จะต้องตั้งจุดตรวจวัดระดับแอลกอฮอล
และตรวจสารเสพติดของพนักงานขับรถ
และพนักงานประจำรถทุกคันทุกเที่ยว
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนะคะ
ซึ่งบรรยากาศก็ไม่ต่างจากที่สถานีขนส่งที่แม่สอด
จังหวัดตากค่ะประชาชนจำนวนมาก
โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวชาวพม่า
มารอใช้บริการรถที่บขศ.
เพื่อที่จะเดินทางกลับมาทำงานที่กรุงเทพ

หลังจากที่กลับไปที่บ้านเกิดก็คือที่พม่านะคะ
บางคนกลับไปตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมา
และตอนนี้นะคะคาดว่าน่าจะมีแรงงานชาวต่างด้าว
เดินทางกลับมาทำงานประมาณหนึ่งแสนคน
เจ้าหน้าที่ก็จะต้องสั่งเพิ่มรถเสริม
กว่า หกสิบ คัน ขออภัยนะคะ ห้าสิบ คันต่อวัน
เพื่อไม่ให้ผู้โดยสารตกค้าง แต่ว่ารถเสริมค่ะ ที่ตากเนี่ยมาช้ากว่ากำหนด ผู้โดยสารบางคนเขาก็กระวนกระวายใจนะคะ กลัวรถจะไม่มา จนทำให้เจ้าหน้าที่ต้อง
ออกมารับรองว่าผู้โดยสารทุกคน

ถือตัวไว้ในมือได้เดินทางทุกคนแน่นอนค่ะ
ส่วนสภาพการจราจรช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ถนนสามศูนย์สี่นครราชศรีมา
ปราจีนบุรีภาคอีสานจากภาคอีสานนะคะ
เส้นนี้พบว่ามีปริมาณรถมากขึ้น
เนื่องจากประชาชนทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพ
ตำรวจทางหลวงปราจีนบุรีก็ต้องเร่งระบายรถ
จากพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวจนถึงอำเภอนาดี
ส่งผลให้การจราจรก็คล่องตัวขึ้นนะคะ

ก็คือประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ซึ่งแม้ว่าปริมาณรถจะมาก

เนื่องจากโรงงานจำนวนหนึ่ง
อนุญาตให้พนักงานหยุดงานได้จนถึง สิบแปด เมษายน

ก็ทำให้ประชาชนค่อยทยอยเดินทาง
กลับเข้าไปทำงานทั้งที่กรุงเทพและ พื้นที่อื่นๆนะคะ
ขณะที่สภาพการจราจรถนนมิตรภาพ
อันนี้เส้นหลักเหมือนกันค่ะที่นครราชศรีมา
เป็นเส้นหลักจากภาคอีสานมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมายังคงมีปริมาณรถที่หนาแน่น

โดยตำรวจต้องเปิดช่องทางพิเศษหลายจุด

ถ้าเหนื่อยจากการเดินทางควรแวะจอดพักรถ
เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางค่ะ
ส่วนสายเหนือบรรยากาศที่ขนส่งเชียงใหม่แห่งที่
เมื่อวานนี้ทั้งวันค่ะมีประชาชนและนักท่องเที่ยว

แต่ว่าบรรยากาศหนาแน่นค่ะ

เพราะว่าส่วนใหญ่ทยอยเดินทางกลับไปล่วงหน้าแล้ว
บางคนก็กลัวรถติดบางคนก็กลัวลำบากนะคะ

โดยเจ้าหน้าที่ขนส่งเชียงใหม่เตรียมรถเสริมเหมือนกันค่ะ
เส้นทางนี้วันละห้าสิบคัน
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาผู้โดยสารตกค้างนะคะ

ประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
นราธิวาสยะลาปัตตานี
ต่างเดินทางกลับกรุงเทพอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลให้ขบวนรถไฟสิบสี่ขบวน
ทั้งขาขึ้นและขาล่องเต็มทุกขบวนค่ะ
โดยเฉพาะขบวนรถไฟสายหนึ่ง
ต้นทางสุไงโกลกกรุงเทพมหานคร

ขบวนที่สามสิบแปดปลายทางที่สุไงโกลก
ต้องเสริมโบกี้นอนทุกสายค่ะ
โดยรถไฟชั้นสามประชาชนต้องยืนแล้วนะคะ

หากไม่ได้จองที่นั่งไว้ล่วงหน้าค่ะ

ยังคงต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นะคะ

กลับเข้ามาทำงานในกรุงเทพอย่างหนาแน่นนะคะ